ข่าวแรกวันนี้ไปดูเรื่องราวของงาน
เขาเรียกว่างานชิมช็อปใช้อยู่ที่สกลนคร

ก็จะมีชิงช้าสวรรค์ให้คนได้ซื้อบัตรแล้วขึ้นไปนั่งกัน
ปกติแล้วชิงช้ามันจะหมุนไปทางเดียวกัน
แต่อันนี้มันหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวนะมันต้องหมุนเป็นวงกลมอย่างนี้ถูกไหม
แต่มันหมุนไปแล้วมันย้อนกลับมาด้วย อ่าแล้วเด็กเนี่ยเขาอยู่บนนั้นนะ เฮอริเคนเหรอ
กรีดร้องด้วยความตกใจจนคนพยายามเข้าไปไปล้างไปโหนให้มันหยุด
มันไม่ยอมหยุดนะครับ เอาไปดู ภาพเลยครับ น่ากลัว นะ
นี่ฮะคนต้องพยายามไปโหนเพื่อถ่วงให้มันหยุดนะครับ
พอนิ่งปุ๊บเปิดได้ปั๊บคนที่อยู่ข้างในวิ่งออกมาเลย
นะฮะชิงช้าสวรรค์มันไม่หยุดครับคุณผู้ชมแล้วมันก็
หมุนไปหมุนมาแบบนี้แหละครับแกว่งด้วยซ้ายทีขวาทีนะ
คนที่เห็นก็กรีดร้องเด็กที่นั่งอยู่ก็กรีดร้องด้วยนะตกใจกลัวนะครับที่เราวงแดงให้คือเขามีทีมงานเนี่ยขึ้นไปพยายามที่จะหยุดชิงช้าให้มันหยุด
แล้วก็คนด้านล่างเองก็ช่วยกันอุปกรณ์เนี่ยทำให้มันหยุดนะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็ระทึกเหมือนกันนะฮะ
นะบอกว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากลวดสลิงหรือว่าเฟืองเนี่ยมันลื่นแต่ฝนตกแล้วเวลามันจะหยุดมันก็หยุดไม่ได้
ทำให้มันไม่หยุดหมุนนะฮะและระหว่างเกิดเหตุการณ์เนี่ย
มีผู้ใช้บริการนั่งอยู่สองคนก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุฝ่ายโยธาก็เข้าไปตรวจสอบยืนยันว่า
ชิงช้าสวรรค์มันแข็งแรงดีแต่บกพร่องที่ลวดสลิงที่มันเกิดจากความชื้นของน้ำฝน

ตอนนี้สั่งการให้หยุดแล้วก็ปิดไปแล้ว

แล้วก็แนะนำว่าให้ดูแลกันให้ดี

กว่าจะปกติแล้วก็สามารถที่จะให้